สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วมาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดกันนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศเนี่ยค่อนข้างจะแปรปรวนพอสมควรและอากาศเนี่ยแตกต่างกันในแต่ละภาคด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะภาคเหนือภาคอีสานอาจจะมีปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องของคลื่นกระแสลมตะวันตกที่พัดปกคลุมเข้ามานะครับ
ทำให้เหนืออีสานเนี่ยอาจจะมีอากาศที่หนาวเย็นเพิ่มมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญมันมีฝนลงมาด้วยมีลมกระโชกแรงมาด้วย
ดังนั้นต้องระมัดระวังจากปัจจัยเหล่านี้ด้วยนะครับ
ส่วนคนถามว่าโอ้โหฝนเหล่านี้จะมาช่วยเรื่องของฤดูแรงได้ไหม
อาจจะยังไม่ได้ครับเพราะเป็นแค่ฝนหลงฤดูเท่านั้นนะครับ
ส่วนภาคอื่นนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้อากาศก็แตกต่างกันอีก
โดยเฉพาะอากาศที่แห้งและจุดฟืนจุดไฟนั้นต้องระวังนะครับ
ทีนี้มาดูพยากรอากาศเพื่อการเกษตรกันนะครับ
ในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานนะฮะมีอากาศหนาวปนฝนกับลมพัดแรง
ระวังเรื่องของอัคคีภัยกันด้วยนะครับ
ซึ่งช่วงนี้อากาศแห้งแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้น
เกษตรกรควรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ไม่ควรจะตากพืชผลการเกษตรเน้นปลูกพืชใช้น้ำน้อย
ควรใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหยและให้ความอบอุ่นกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ
มาดูภาคกลางภาคตะวันออกกันบ้างนะครับดึกถึงเช้าเนี่ยอากาศเย็นกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนเกษตรกรควรจะดูแลสุขภาพช่วง
ณหภูมิแตกต่างระหว่างวันด้วยพยายามหมั่นให้น้ำพืชในช่วงฤดูแล้งและระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนคลื่นลมเนี่ยสงบนะครับสำหรับภาคตะวันออก

สัปดาห์หน้ามีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งเลย
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาคนะครับ
จุดใดไม่มีฝนอากาศแห้ง
ดังนั้นครับจุดไฟระวังเกิดไฟป่า
แล้วก็เกษตรกรครับระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
ส่วนทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ

แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรของท่านด้วยนะครับ
ทั้งหมดคือรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีครับ